รอเมียตายรอเมียตาย

แล้ว แล้วพอขอ

ตกงานตกงานนี่

โอ้โหสองดอกแล้ว
รู้ว่าโดนไล่ออกเพราะอะไรสาเหตุอะไร

ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะพี่

ไม่ไม่คือไม่ได้ทำอะไรเลยอะไม่

ผิดเนี่ย ไม่ใช่พี่คือผมอยู่เฉยๆทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
มึงออกไปซะไป ไปเดี๋ยวกูปิดปิด

วันนี้จะมาซื้ออะไร
เอาดีๆตอบมา

นี่นะของกูตั้งเยอะมึงไม่เคยซื้ออะไรเลย

โอ้โหไม่ซื้อของยืมเงินอีก ไอ้นี่

ร้านก๋วยเตี๋ยวบางทีคนเยอะๆอย่างเงี้ยเองจะ

วๆเงี้ยอะสมมติเป็นลูกค้าเนี่ยลองสั่งไวๆดิอะ
แบบไวๆก็ใหญ่ชิ้นบุ้งเงี้ย

สมมติไม่กินเนื้อไม่กินหมูเงี้ยจะจดยังไง ก็

ไม่ใส่เส้นใหญ่ไม่ใส่ลูกชิ้นไม่ใส่ผักบุ้ง

ไม่ใหญ่ไม่ชิ้นไม่บุ๊ก เออนี่

ง ฮะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรอะ

โอ้โหเวลาของดีๆนั่งเงียบ

อุตส่าห์ภูมิใจกับมุกตัวเองอยู่ตั้งนาน
กะจะต้องขยี้สนั่นเลยดอกนี้

ไม่งอกไม่ตับไม่เปื่อย

ไม่สดไม่ตับไม่เล็กไม่งอก

แต่งแต่งตัวมากบเกลื่อนตลอด
นี่ของน้าหนึ่งกิโลกรัมเส้นเล็ก
ถูกที่สุด
อร่อยด้วยหรือเปล่า โอ้ย อร่อยด้วย

เส้นใหญ่หนึ่งกิโลกรัมราคาถูกมาก

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ ย เส้นใหญ่ก็ต้อง เอา
นี่ไอ้น้อง

ถึงจะอร่อยราคาถูก

อันเนี้ยถูกกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ แล้วอันไหนถูกสุดครับเพราะผมยังไม่ค่อยมีตังค์เลยครับ
เอ้าแล้วตกลงเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่
สามเส้นนี้เส้นไหนราคา ถูกที่สุด ราคา

ทำงานลวก ดูดิเนี่ยเออ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ เก่งจริงเลยคนนี้

อะไรก็อร่อย บอกได้ว่าถูกมาก
นี่เส้นเล็กหนานุ่มที่สำคัญ

ราคาถูกที่สุดหนึ่งกิโล

สองถุงเนี่ยแค่หนึ่งกิโลกรัมเหมือนกัน

กินคู่กับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใส
ฟินไม่ต้องพูดถึง ขอบคุณค่ะ

เนี่ยอันนี้ถูกถูกสุดแล้วถูกสุดเชื่อเลย ไปแล้ว เขา
อธิบายให้คุณฟังแล้วว่า
เส้นทั้งสามชนิดนี้นะแตกต่างกัน
คำถามข้อที่สองค่ะมีมูลค่า สี่พัน บาท

ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะคนสวย
ก๋วยเตี๋ยวไหม คนสวยทานก๋วยเตี๋ยวเป็นไหมเนี่ย ทานค่ะ
เป็นค่ะ ปกติก็จะกินแบบ
เล่นอะไรก็น่ารักไปหมดเลยอะ เส้นใหญ่เนี่ยนะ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

ข้อสองเองอะใส่ไปแล้วอะ
ยืนยันนะว่าจะตอบว่าเส้นใหญ่น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม

เอาละค่ะคุณคะเส้นก๋วยเตี๋ยวจากโรงงานกอบชัย
เส้นใหญ่หนึ่งกิโลกรัมที่คุณตอบจะถูกที่สุดหรือไม่
เป๊กขอเฉลยที่อันที่สองค่ะ
อันที่ไม่ได้เลือกเส้นเล็กหนึ่งกิโลกรัม

และจะเฉลยอันที่คุณเลือกนะคะ

เส้นก๋วยเตี๋ยวจากโรงงานกรอบชัย
กิโลกรัมตรงนี้ราคาอยู่ที่
ยี่สิบห้าบาท

เส้นหมี่จะต้องแพงกว่า ยี่สิบห้า บาท
นะถ้าถูกกว่าเสร็จเลยนะฮะ

จากโรงงานกรอบชัยราคาอยู่ที่

นะคะ ศูนย์ค่ะ จะยี่สิบ
หรือ สามสิบ ต้อง สามสิบ นะคะ สามสิบ

สิบ สวยๆก็สวยๆค่ะไม่รอดค่ะ

และเส้นก๋วยเตี๋ยวจากโรงงานกรอบชัยนะคะ

รับแล้วค่ะเงินสะสม สี่พัน บาท
ต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
มีมูลค่าเป็น แปดพัน บาทค่ะคุณ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ

อะไรที่เกี่ยวกับม้านี่เขาจะใส่ใจมาก

อย่างศิลปินนี่เขาก็ชอบพี่ฮายอภพร

ชอบชอบชอบ

เวลาไปแก้บนก็ซื้อม้าลายไปไหว้ตามศาล

และนี่คือดินสอครับผม โอ้ยพังหมดแล้ว

งิงงงงิงอยู่ข้างหูเนี่ย เดี๋ยวเขาไล่กัดคน อยากวิเคราะห์
เลยผมมีเมียแล้ว
ไม่ดูให้ดีเขาจะถุยน้ำลายใส่หน้าหรือเปล่าเออ
ไม่กล้าถุยค่ะกลัวน้ำขังกลัวน้ำขัง

พี่ดูแลฝ้ายตลอดนะ

พายุเข้าให้ไปนอนหงายเป็นที่ซับน้ำนะ

อ๋อไม่ใช่ถ้ำหลวง โอ้
และนี่คือดินสอหน้าระเบิดนะครับ เออ เนี่ยเพิ่มอีกแล้วเออ

แค่เติมไส้ดินสอใช้งานได้ดีครับผม
นี้สีเทียนแท่งกลางมี ยี่สิบสี่ สี
ใช่ระบายระบายได้ทุกสีระบายแล้วมันจะสวยงาม
มีเรื่องเครียดระบายก็จะดีขึ้น

นี่ของผมครับผมดินสอไม้
เอช บี ฮะตราม้าเช่นกัน
แพ็คนี้มี สิบสอง แท่งนะฮะ

โอ้ย อันนี้ถูกที่สุด
ใจเย็นๆใจเย็นๆ

คำถามข้อนี้มีมูลค่า แปดพัน บาท
ผลิตภัณฑ์เครื่องเขียนทั้งสามชนิดนี้จากตราม้า
ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ
เต้นเต้นเต้น